ข่าวน้องลุ๊กน้องลุ๊กคือใคร
คือน้องของคุณใบเตย

น้องลุ๊กเนี่ยเป็นน้องชายของคุณใบเตย
แล้วก็มีแฟนนุ่มเป็นผู้ชาย
ทีนี้มันเกิดเหตุความสูญเสียเกิดขึ้นเมื่อสี่เดือนก่อน
เพราะว่าแฟนของน้องลุ๊กเนี่ยถูกคนขับรถมาชน

วินาทีที่เกิดเหตุเลย

เหตุลูกศรสีเขียวคือแฟนนุ่มของน้องลุ๊กนะคะ
ไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณภูมิหรือว่านายภูชิตบุญโท
เป็นแฟนนุ่มของน้องลุกชาญวิทย์ทวีสินน้องชายของคุณใบเตยสุธีวัน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนั้นพี่เบิร์ตใกล้ทางขึ้นทางด่วนงามวงวาน
นนทบุรีนะคะ ตั้งแต่ กลางดึกสี่พฤษภาที่ผ่านมาครับครับ
ทีนี้คุณภูมิแฟนหนุ่มของน้องลุ๊กเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยล่ะ
รถล้มหัวฟาดพื้นเลือดออกในสมองโอ้โหตอนนั้นนี่ต้องเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดหลังการผ่าตัดรักษาตัวอยู่ สิบห้า วันเนี่ยภาพนี้
ครับ ที่คุณใบเตยแล้วก็น้องลุ๊กเนี่ยไปเยี่ยมคุณภูมิแล้วทั้งคู่ก็ร้องไห้นะคะ
แต่ท้ายที่สุดคุณภูมิก็เสียชีวิตผ่านมาจากวันที่เกิดเหตุเนี่ย
สี่ พฤษภาจนถึงตอนนี้ ล่าสุดค่ะตำรวจสภ.รัตนทิเบศจับกุมตัว
คนที่ขับรถมัสด้าสีขาวคันนั้นได้แล้วนะคะ
ก็คือนายพรศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปี นำตัวมาสอบเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคือน้องลุ๊กก็เดินทางมาที่สพรัฐนาธิเบศ
สอบถามเพราะว่าอยากฟังจากปากคนที่ขับรถชนแฟนของตัวเองจนตาย
ซึ่งผู้ก่อเหตุบอกว่าวันที่เกิดเหตุขับรถรับผู้โดยสารผ่านแอปค่ะ
หลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จนะขับรถมาถึงตรงนี้หลับใน

แล้วก็ขับรถกลับที่พักแถวคลองสามปฐุมธานีเลย
ตอนเช้าก็มีการเคลมประกันเอารถเข้าซ่อมปกติ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ที่เฉียวชนนั่นน่ะ

แล้วนายพรศักดิ์ผู้ก่อเหตุเสื้อสีส้มคนนี้นะคุณผู้ชม
ลงไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าลุก
แล้วกราบเท้าขอโทษที่ทำให้แฟนนุ่มของน้องลุ๊กตายค่ะ เออน้องครับ
น้องจะให้อภัยเขาไหมหรือว่ายังไง ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายแล้วกัน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกับพ่อแม่แฟนผมดีกว่าเนาะ ก็ เนี่ยค่ะหลังจากที่พอน้องลุกได้ยินเห็นไหม

เพราะว่าก็ไม่คิดไงว่าทางฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย
นายพรศักดิ์เขาจะก้มลงมากราบเท้าแบบนี้
พอน้องลุ๊กได้ยินคำรับสารภาพแล้วเนี่ย
ร้องไห้ค่ะหยิบชิดชู่ขึ้นมา

ลุกบอกว่า คือเรื่องที่จะให้อภัยกับสิ่งที่ทำหรือเปล่าเนี่ย
จริงเป็นญาติของคนตายคือญาติของคุณภูมินะ

แล้วก็ขอบคุณตำรวจที่ตามจับตัวได้
แม้จะเป็นคดีอุบัติเหตุนี่แหละ น้องลุ๊กบอกว่า
คือเอาจริงถ้าเกิดคนที่ตามข่าวของครอบครัวของคุณใบเตย

ขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล
แล้วก็กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ